แล้วก็รู้สึกว่าคำพูดคำอะไรแบบนี้ดูถูกประชาชนมาก
เขาเป็นพลเมืองเขาสามารถที่จะวิเคราะห์แยกแยะ
เขาดูที่นโยบายเขาดูที่การทำงานของพัก
เขาดูที่จนเขาเข้าใจว่า
ไอ้จุดอ่อนที่มันไม่มีงบทำป้ายเนี่ยไอ้ป้ายน้อยเนี่ย
กลายมาเป็นสิ่งที่เขาจะต้องช่วยอุ้มชู

ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับผมเลย
ผมไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นเพราะว่ามันมาจากผม
เป็นคนอื่นขึ้นมาแต่ทำวิถีแบบนี้
สามารถที่จะอธิบายปัญหาได้แบบนี้
เขาทำให้กระดิ่งที่ในใจของเขากลับมาดังขึ้น

ผมคิดว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความเป็นส่วนตัว
หรือความสามารถทางภาษาหรือหน้าตาหรือทรัพย์สินหรืออะไรทั้งสิ้น
ผมคิดว่าประชาชนอยู่กับความเบื่อหน่าย
ของคนที่อยากจะทำแล้วทำอยู่ทำต่อทำไปเพื่ออะไรเนี่ย
มากกว่า แปด ปีเขาต้องการ เลือดใหม่ลมหายใจใหม่ๆ
ที่จะทำให้รู้สึกว่ามันยังมีความหวังที่จะอยู่ประเทศนี้

แปดสิบ ปีแล้วอยากได้โฉนดเป็นของตัวเองสักทีนึง
สุราพื้นบ้านวิธีหมักแป้งจะตายไปกับฉันละ
มีพักนี้ที่มาต่อลมหายใจให้ฉันในที่สุดฉันก็จะมีโฉนดเป็นของตัวเอง
ในที่สุดสุราพื้นบ้านในการทำสาโทก็จะไปต่อด้วยด้วยพรบของคุณ
เขาไม่รู้จักผมด้วยนะเขาไม่เคยเห็นผมอภิปรายในสภาด้วยนะ
ถ้าเกิดไปไกลพ่อแก่แม่เท่าเนี่ยแค่บอกว่ามาที่นี่
เพราะว่าเราจะมาพูดว่าการแก้ปัญหาที่ดินคืออะไรจะมาพูดว่าการแก้หนี้สินทกศทำได้ยังไง
จะมาพูดว่าจะทำยังไงให้สุราเมืองแพร่สามารถไปต่อได้
เขามาแล้วเขาก็ไม่ได้สนใจไม่ได้มาถ่ายรูปอะไรแต่เขาฟังแล้วเขาก็ถาม
ว่าแล้วถ้าเกิดอย่างนี้คราวที่แล้วฉันมีปัญหาอย่างนี้เธอจะแก้ยังไง
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหการเมืองไทยไปไกลกว่านั้นเยอะแล้ว บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าวและวิเคราะห์
ผลจากกูรูการเมืองชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทาง